ไปดูงูกันบ้างพนักงานห้างแทบช็อกนะฮะผู้จัดการใช้ไปเก็บของในห้องเก็บของ
เปิดเข้าไปงูตัวเบลอเลยนะน่ะ โอ้โหตัวใหญ่จริง ตายตาย เจอแบบนี้ใครก็ช็อกนะ
ใช่ครับ คืองูตัวนี้คุณผู้ชมมันพยายามจะเลื้อยไปซุกตามซอกของห้องเก็บของนะครับ
ติดกับห้องน้ำหลังห้างเอกภาพตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรีฮะ
กู้ภัยสว่างสละบุรีเข้ามาดักหัวดักท้ายเอาไว้นะครับและใช้อุปกรณ์
พยายามคล้องจับมันให้ได้แล้วก็ใช้เทคนิคพิเศษพิเศษยังไง
คือใช้ผ้าสีดำเนี่ยแกว่งล่อมันแล้วก็ยื้อกันอยู่พักใหญ่คุณผู้ชม
บางจังหวะเนี่ยฮะแม้ว่าจะดึงหางมาได้แล้ว
แต่มันชูหัวแล้วมันก็ฉกครับ
นี่เห็นไหมดุใช่เล่นทีเดียวไม่ยอมให้จับง่ายๆ
พอมันถูกเอาผ้าคลุมหัวปิดตามันไว้นะครับ
คราวนี้ก็ค่อยจับหัวมัน
เอาตัวมันออกมาท่ามกลางเสียงวิดไว้วิดไว้นะฮะ
ของพนักงานผู้หญิงที่ยืนลุ้นอยู่
นี่จับได้แล้วนี่ฮะ

เออนะฮะเออดูอ้วนนะ

แล้วก็หยิบไปใส่กระสอบจะเอาไปปล่อยกลางทุ่งนานะฮะ
นายวิชัยจันเรืองเนี่ยเขาเป็นพนักงานห้างเนี่ยเล่าบอกว่า
ผู้จัดการนะบอกว่าเอ้ยเองเอาของไปเก็บดิ
เขาก็บอกว่าก็เลยเข้าไปในห้องเก็บของนะฮะ
เข้าไปพอลื้อของลื้อของเปิดสังกษี
เป็นแผ่นสังสีออกมาปรากฏว่าโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยนอนขดอยู่
ช็อกอะแทบช็อกวิ่งหนีออกมานะครับ
แล้วก็โทรแจ้งให้กู้ภัยมาช่วยแบบนี้

วนเนอะ เออ อืม

อย่าปล่อยตรงนี้นะ เดี๋ยวอีกนะ เออ ต่อไปแล้วมันก็ แล้วมันก็กลับมา คืนสู่ธรรมชาติต่อไปไงคะ ธรรมชาติ ต่อไปไหน
เป่าไปไหนก็กลับมาเป็นวงกลมใช่ไหมคะ